ตำรวจนครบาลบางชันก็สามารถที่จะจับ สาม ผู้ต้องหาที่ไล่ยิงคู่อริและกระสุนพลาดไปโดนเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปีเสียชีวิตได้แล้วนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริงแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เยาวชนชายเสียชีวิต
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
นายวรภาษลิมทวีสมเกียรติ นายฤทธิพงษ์เชื้ออาสา
และเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี นักศึกษาเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านบางกะปิ
ถูกตำรวจนครบานบางชันนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บริเวณร้านขายของชำภายในซอยกาญจนาพิเศษ ยี่สิบห้า
หลังก่อเหตุไล่ยิงกับคู่อริ
จนทำให้กระสุนพาดไปโดนเยาวชนอายุ สิบห้า ปีเสียชีวิต
ท่ามกลางชาวบ้านที่ทราบข่าวมามุงดูกันเป็นจำนวนมาก
บริเวณนี้นะคะก็เป็นจุดเดียวกันกับที่ภาพในกล้องวงจรปิด

ซึ่งนั่นก็เป็นชนวนสำคัญที่สามารถนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้ในครั้งนี้ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในซอยกาญจนาพิเศษ ยี่สิบห้า
สามารถบันทึกภาพกลุ่มคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์สองคัน
คันแรกคนขี่สวมเสื้อสีขาว นั่นก็คือนายฤทธิพงษ์เชื้ออาสาหรือบอย
และคนซ้อนสวมเสื้อสีน้ำตาลคือนายวรภาษริมทวีสมเกียจหรือกี้
ที่เป็นมือปืนสวมหมวกกันน็อกสีขาวแบบเต็มใบทั้งคู่
ส่วนคันที่สองคนร้ายสวมเสื้อสีขาวและสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำ
ก่อนไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นคู่อริและใช้อาวุธปืนยิงใส่จำนวนหลายนัด
จนทำให้กระสุนปืนพาดไปโดนนายบัญญวัฒน์สืบสำราญอายุ สิบห้า ปี
บริเวณกลางหน้าผากเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
นายวรภาษริมทวีสมเกียจหนึ่งในผู้ก่อเหตุสารภาพว่า
ไม่มีเจตนาที่จะยิงเยาวชนอายุ สิบห้า แต่ขณะที่นั่งรอเพื่อน
เห็นนักเรียนต่างสถาบันที่เป็นคู่อริขับรถจักรยานยนต์เข้ามา
จึงใช้ปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรที่ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตในราคา เจ็ดพัน บาท
ไล่หญิงนักศึกษาต่างสถาบัน
แต่กระสุนพาดไปถูกเยาวชนอายุ สิบห้า ปีโดยไม่ได้ตั้งใจ
ปกติสถาบันผมจะไปใช้ทางนั้นคือ
บ้านผมอาจจะไปทางนั้นอยู่แล้วครับสายทางบ้านผมร่มเกล้าก็จะไปทางนั้น

แต่อันนี้เขามาจากอ่อนนุชเนี่ยครับซึ่งผมไม่เคยเห็นไม่คุ้นหน้า
ยังไม่ทราบครับจนเลิกเรียนแล้วกลับมาบ้านครับถึงทราบ
ขณะที่นายอานนท์ศรีสวัสดิ์เจ้าของร้านขายของชำ
ซึ่งเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก่อนจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์วิ่งไล่กันมาภายในซอย
เมื่อเหตุการณ์สงบลงจึงทราบว่ามีเยาวชนอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเสียชีวิต
ทั้งๆที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท
ของกลุ่มนักศึกษาอาชีวะกลุ่มนี้แต่อย่างใด
ทำอย่างนี้นะครับมันก็คิดเห็นคนอื่นรอบข้างมั่ง
มีคนไม่รู้เรื่องเนี่ยท่านโดนไปอย่างนี้ครับ
คุณจะทำคุณทำคุณเอง
เรื่องอะไรมันให้อภัยกันได้ก็ขี่
แค่ยังไงเสื้อเชื่ออะไรมันก็ไม่น่าจะทำกันขนาดนั้นหรอก
ก็คือ ส่วนมากก็อยากให้ตั้งใจเรียนกันทุกคนนะครับ
ให้เรียนให้จบไม่ใช่ว่ามาหาเรื่องทะเลาะกันอย่างนี้ครับ
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่า
คดีนี้ตำรวจใช้ความรอบคอบในการรวบรวมพยานหลักฐาน
และสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง
จนสามารถจับคนร้ายตัวจริงมาลงโทษตามกฎหมายได้
ขัดข้องหมองใจเรื่องใดก็ยินดี ที่จะให้ความกระจ่าง ให้คำตอบที่ชัดเจน
ผมถึงบอกว่าคดีนี้ที่จริงจะจับตั้งแต่วันอาทิตย์ไปครั้งหนึ่งแล้ว
แต่เรามากันกองคัดกองกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็จากพยานหลักฐานทั้งหลายเนี่ย
จึงทำให้เราได้อย่างที่บอกเอาตัวจริงตัวแท้
ทั้งนี้รักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังบอกอีกว่า
ได้ประสานกรมคุ้มครองสิทธิ์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต
โดยจะมอบเงินเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาทสำหรับผู้ที่เสียชีวิตจากการถูกละเมิดในทางคดีอาญา
พร้อมเร่งรัดการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาต่อไป